ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ
รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตมาแล้ว
เย้ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
รายการที่มีเงินรางวัลให้คุณเอาไปสู้ชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ก่อนที่จะคอแตกกันไปกลับมาสู่ภาวะปกติกันนะฮะพูดกันธรรมดา
คุณป่าช่วยดูลิ้นไก่
และวันนี้มาดูซิว่านักสู้ชีวิตนะครับที่เขาจะมาคว้าเงินทุนตั้งต้นในรายการของเรา
วันนี้เขาจะเป็นใครเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเรื่องราวเขาเป็นยังไง
ไปพบกันเลยนะครับคุณละมุนยอดคุณแม่หัวใจเพชรครับ
ชื่อละมูลนามสกุลทรงพักค่ะ
ทุกวันนี้อายุสี่สิบแปดปีอาชีพรับจ้างทำงานบ้านทั่วไปค่ะ
ปัดกวาดเช็ดถูตามห้างร้านแล้วแต่ว่าใครจะจ้างค่ะ
พี่แต่งงานมาสามสิบสองปีค่ะตอนนี้แฟนทำงานเป็นลูกจ้างขนหินขนทรายอย่างเงี้ยค่ะ
วันละสองร้อยห้าสิบบาทบางวันถ้าเกิดว่าเขาไม่สั่งมา
ก็ไม่ไม่มีงานทำก็ไม่ได้เงิน
พี่มีลูกด้วยกันสามคนค่ะคนโตเสียแล้วค่ะ
เป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะแต่ก็รักษากันมาสุดเลยค่ะ
แต่ก็ยื้อน้องเขาได้แค่อายุสิบสองค่ะน้องเขาเป็นตั้งแต่สามขวบ
ล้มเลยไม่รู้ก็มันมืดไปหมดอะค่ะ
หมอบอกว่า โรคนี้ต้องใช้เลือดที่มียากระดูกสันหลัง
แต่ว่ายาตัวนี้เราต้องซื้อเองเพราะมันเป็นยาฝรั่งค่ะ
เดือนหนึ่งต้องใช้เงินประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะคือเงินที่เรามีก็พอรักษาไปก็หมด
พอหมดแล้วก็เอาบ้านไปจำนองผลที่สุดก็คือว่า รายได้ที่เราได้มา
แล้วก็รายได้ที่เราจะต้องใช้หนี้เขามันไม่พอ ตัดสินใจขายบ้านเลยค่ะ
ตอนที่ลูกกำลังจะสิ้นใจเขาขอสมุดกับปากกา
คือตอนนั้นเขาพูดไม่ได้แล้วค่ะตรงนี้ค้างหมดแล้ว
เขาบอกว่าถ้าหนูเกิดมาอีกชาติขอเกิดเป็นลูกแม่
หนูก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราต่างตั้งจิตอธิษฐานกันดีกว่า
จะเกิดกี่พบกี่ชาติเรามาเป็นแม่ลูกกันทุกพบทุกชาติ
ถ้าหนูจะไปจริง แม่จะร้องเพลงให้หนูฟัง
หนูจะฟังไหมเขาก็ไปยึกหน้าค่ะ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า
ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่
พอสิ้นตอนนี้แหละค่ะที่เขาหลับตาไปแล้วเขาก็สิ้นใจไปเลยค่ะ
ตอนที่เขาตายผมก็ละมูลก็เสียใจมาก
เสียใจกอดคอกันร้องไห้ยังทำใจไม่ได้ตอนแรกๆ
เป็นปีกว่าจะทำใจกันได้
แม่หนูเป็นคนดี ขยันหนักเอาเบาสู้

ความทุกข์ใจของพี่นะคะตอนนี้ก็คือเรื่องหนี้สินนะคะ
ช่วงนี้เงินหายากมากแล้วแฟนก็ทำงานได้ไม่เต็มที่
แฟนเป็นโรคหอบด้วย บางครั้งต้องหยุด รถนอนกลางทางก็เคย
บางครั้งวันนี้ใช้หนี้เขาไปแล้วสามร้อยเหลืออยู่เจ็ดสิบบาท
ตอนนี้นะคะ คืออยากได้เงินสามหมื่นบาทค่ะเพื่อมาใช้หนี้เขา
เมื่อหมดหนี้สามหมื่นบาทตัวนี้แล้วหนูจะพยายามเก็บเงินปลูกบ้าน
แค่ว่าหนูกับครอบครัวพอจะอยู่ได้ทุกวันนี้หนูยังไม่มีบ้าน
เพราะว่าขายใช้หนี้เขาไปแล้ว
ก็เป็นเรื่องราวของคุณละมุนนะครับ
แม่ชีวิตของเธอนี่

ขายบ้านเพื่อรักษาลูกคุณป่า
ถ้าลูกหายก็ยังจะแบบชื่นใจได้

ไม่รู้ว่ายังสามารถยืนหยัดและเข้มแข็งขนาดนี้ได้ยังไง

คุณละมุนยอดคุณแม่หัวใจเพชรครับ
สวัสดีครับคุณละมุนครับ เชิญค่ะคุณพี่ละมุน สวัสดีค่ะ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
คุณป่าดูในวีทีอาร์หนู
ก็นึกว่าเขาเป็นคนตัวใหญ่ตัวสูง
เขาถึงได้มีหัวใจที่ใหญ่โตขนาดนี้

หนี้จากการที่กู้เงินมารักษาลูกเนี่ยพี่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย

ทยอยตอนนี้เหลือหนี้อยู่เท่าไ

หมื่นบาทพี่ เก่งนะ เก่งนะ ใช้ไปตั้งแสนนึงแล้วนะครับ

จังหวัดอ่างทองอาชีพดั้งเดิมก็คือ
ครอบครัวของพี่ละมูลนะคะ

เพราะว่าพื้นเพลนี่ไม่ได้มีที่มีทางอะไรเลย

แล้วก็มาพบกับสามี

นะครับอยู่ทางด้านล่างนะครับคุณ ทุเรียนทรงพักค่ะ
คุณทุเรียนนะครับทรงพักแล้วก็น้อง น้องนัทวัฒน์ทรงพักอ้นค่ะ
น้องอ้นนะครับสวัสดีครับ คุณพ่อทุเรียนกับน้องอ้นก็เป็นลูกชายคนเล็ก คุณทุเรียนและคุณอ้น
สองแรงนี่ทำงานด้วยกันรายได้เป็นไงคะรวมกันแล้วได้กี่บาทเนี่ย
อย่างเมื่อวานเนี้ย หนูสองคนได้มาแล้วสองอ่าสี่ร้อยกว่าบาท

หนูจะต้องใช้หนี้เข้าไปสองร้อย สองร้อยห้าสิบ
แล้วเราต้องนึกแล้วยังไม่มีใครมาสั่งงานเราเลย

คือพรุ่งนี้ทุเรียนจะต้องมีติดตัวไปทำงานอย่างมาก

อ้นต้องมีไปยี่สิบบาทหรือสิบห้าบาท
แล้วที่เหลือหนูจะต้องเก็บไว้อาหารตอนเช้า
วันรุ่งขึ้นเราก็ต้องหวังว่าน่ะเดี๋ยวต้องมีนะ
เดี๋ยวต้องมี ก็คือวางแผนได้ล่วงหน้าอย่างมาก
แค่อีกครึ่งวันต่อไปเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดอีกครึ่งวันต่อไปอีกวันหนึ่งไม่มีงาน

คุณทุเรียนวันนี้นะฮะคุณละมุนขึ้นมาเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนของครอบครัว

คุณทุเรียนอยากให้กำลังใจคุณละมุน
ยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ

เอาไปตั้งต้นลงทุนกันใหม่

ทุกวันนี้อ้นช่วยอะไรแม่มั่งตอนอยู่ที่บ้านนะลูก

วันนี้มีกำลังใจนะฮะคุณละมุนนะครับ
มาทั้งครอบครัวกันเลย รายการของเรามีเงินทุนนะครับ
ที่เอาให้ทุกคนมาแข่งขันของเรา
ไปสู้ชีวิตเอาไปเป็นทุนตั้งต้นเนี่ย
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท คุณละมุน ต้องการจะมาเอาเงินทุน
ไปสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
สองแสนห้าค่ะ สองแสนห้าหมื่นบาท ใช้หนี้ก็ประมาณสามหมื่น ค่ะ
ที่เหลือ อันนี้คือเป็นความฝันอันสูงสุดของหนูเลย อิดกับอ้นต้องได้เหรียญสูงสูง ค่ะ อืม
แล้วเขาจะได้มีงานทำจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนพ่อกับแม่
หมื่นกว่าบาทเหลืออีกสองแสนกว่า แล้วก็รวมถึงค่ารักษาแม่ด้วย จ้ะ
แกอายุมากแล้วแปดสิบแปดสิบสองแล้วจ้ะครับพี่ละมุนสิ่งที่พี่พูดมาทั้งหมด
เงินที่พี่อยากได้ทั้งหมดตั้งแต่พี่ขึ้นมายืนตรงนี้หนูฟังมาหมดแล้ว
พี่ไม่ได้อยากได้ไปเพื่อตัวเองเลย

พี่เป็นคนที่ตั้งใจทำเพื่อครอบครัวจริง

ถ้าทะลุล้านไปเลยยิ่งดี

ที่จะสู้ชีวิตในรายการของเราเพราะฉะนั้นอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

ถึงก็หน้าโยกเลยนะคือแบบเพลงไม่ตรงตามเป้าอะ
หนูแอบเห็นแบบพออินโทรเพลงมาพี่ละมุนอย่างนี้
ฝีปากขึ้นเบาเลยแอบเห็นเลยอะ

เอาล่ะคุณละมุนฟังอินโทรเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทไปแล้ว
คิดก่อนครับ ค่อยๆคิด ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ

น่าจะร้องได้ น่าจะร้องได้
ถึงไม่เคยร้องแต่ก็เคยฟังจนจบเพลง

ต้องร้องให้ได้ร้องให้ถูกเนื้อทุกคำนะครับ

แล้วก็ ร้องไปเรื่อยจนกว่าดนตรีจะหยุดไปเองอย่าหยุดก่อนนะครับ

เอาละถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ขอให้โชคดีและผ่านไปให้ได้ค่ะพี่ละมุนมีสมาธินะคะตั้งใจนะคะ

ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนาวุฒิการศึกษามีน้อย
ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย
หยัดยืนให้โอกาสใจ ยิ่งคบยิ่งไกล มั่นใจอายเป็นคนดี
ยามเจ็บยามช้ำชีวี น้องมีอายคอยดึงไว้
เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามน้องหวั่นไหวยามป่วยเฝ้าดูแลใจ
อายคือผู้ให้เรื่อยมา บูชา อายเป็นพ่อพระ ในใจ
เชื่อไหม เชื่อใจอายทุกเวลา ได้โอกาสเรียนได้รักจากอายแทนค่า
ขอบคุณสวรรค์เมตตา
ประทานอายมายาใจ
เหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวา
เพราะว่าอายปูทางไว้
จับมือประคองขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป
อายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้

ร้องไปจนจบเลยนะครับคุณผู้ชมทางบ้านก็ฟังเสียงคุณ ละมุนแล้วนะครับ
ก็เสียงออกไปทางทุ่มนุ่มนะฮะแล้วก็มีสะดุดอยู่ช่วงหนึ่ง
แล้วได้ร้องเนื้อนั้นไปไหมครับร้องค่ะร้องนะ

ที่เราบอกแล้วนะครับรายการของเราต้องการเนื้อเพลงที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ
เราก็ไม่รู้ไม่แน่ก็คือถ้าคำออกไปถูกอะถึงคล่อมจังหวะก็คือได้เงินล่ะอะ ครับ
ก็ขอเอาใจช่วยนะครับขอให้ผ่านอย่างน้อยผ่านเพลงที่หนึ่งไปได้นะครับ
มาดูกันนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณละมุนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เอาละครับ เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณละมุน ร้อง
คุณละมุน ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต